พาไปดูที่หนองบัวลำพูกันก่อนสถานการณ์น้ำยังหนักค่ะ
เมื่อคืนนี้กู้ภัยไปช่วยเหลือคนที่อยู่ตรงจุดอันตราย
คือมีชาวบ้านเขาขับรถไถนาค่ะฝ่าเข้าไปในพื้นที่ที่น้ำเยอะ
กู้ภัยพยายามตะโกนบอกตะโกนเตือนตะโกนห้ามแต่เขายังฝ่าเข้าไป
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
โอ้โหอันตรายมากนะคะน้ำไหลเชี่ยวมาก
ชาวบ้านเป็นผู้ชายสองคนขับรถไถนาฝ่าสายน้ำ
่งหน้าไปทางทีมกู้ภัยคือกู้ภัยตะโกนห้ามแล้ว
เจ้าหน้าที่ตะโกนบอกแล้วอย่ามาอย่ามาตรงนี้อันตรายน้ำเชี่ยว

น้ำเข้าไป พอไปถึงจุดอันตรายน้ำซัดคว่ำเลยค่ะ
ครับ กระเด็นตกน้ำกันทั้งคู่ กู้ภัยเอาคลิปนี้มาโพสต์ลง
เพื่อจะเตือนนะคะเวลากู้ภัยเวลาเจ้าหน้าที่เขาห้ามเขาเตือน
ต้องฟังกันนะไม่อย่างนั้นมันอันตรายมากนะคะ
เจ้าหน้าที่ตะโกนบอกแล้วว่าตรงนี้อันตรายแต่คนขับรถไถนาไม่ฟัง
สุดท้ายมันก็เป็นอย่างที่เห็นจมทั้งรถทั้งคน
แต่ยังดีนะคนเนี่ยไปเกาะอยู่กับเสาไฟ อืม
จุดเกิดเหตุอยู่แถวแถวถนนเส้นรอบเมืองฝั่งเทศบาลเมืองหนองบัวลำพูน
น้ำท่วมสูงเมตรครึ่งน้ำเชี่ยวมาก
อันตรายต้องปักป้ายเตือนว่าห้ามเข้าตรงนี้นะคะ
แต่ก็เหตุการณ์ในเคราะห์ดีมีกู้ภัยมีเจ้าหน้าที่
เขาอยู่พอดีสุดท้ายกู้ภัยก็ต้องไปช่วย
กู้ภัยก็ต้องเดินฝ่าน้ำท่วม

เอาขาซอยน้ำเนื้อ